อ่า ทีนี้ไปดูเรื่องนี้กันหน่อย คุณยายค่ะ
ไหน ทำไมต้องเต้นอะ เฮ้ย เออเออไม่รู้ว่าจะพอสู้ยายได้ไหมนะคะ

ยายขาคุณยายคนนี้อายุเกือบหนึ่งร้อยปีแล้ว
ค่ะแต่ว่ายังแข็งแรงเต้นออกกำลังกาย

อันนี้ผมว่าเขาน่าจะไปเลือกเพลงได้ถูกจังหวะกว่า
ต้องชมคนถ่ายคุณหลานคุณลูกเนี่ย
และคุณเจพูดถูกคนที่ถ่ายคือหลานค่ะ
ครับ ร้านเนี่ยเปิดเปิดเพลงโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ
คุณยายก็บอกไม่หวั่นมาเนี่ยฉันสายแดนในอดีต
จัดมา ยายก็จัดโชว์สายสะโพกตามเลยค่ะ
และแน่นอนว่าหลานเห็นแบบนี้โอ๊ย
เพราะว่าคลิปคุณยายเนี่ยน่ารักเหลือเกิน
พอโพสต์ลงไปคนก็แห่ชื่นชมแล้วก็เข้ามาดูในความน่ารักกันใหญ่
ยังไงพวกเราชาวตลอดข่าวก็ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงแบบนี้นะจ๊ะ
ก็ถือว่าเป็นสื่อที่ค่อนข้างจะสร้างรอยยิ้มให้กับเรา

แต่เอาจริงนะเราเข็นแค่คนแก่ที่อยู่บ้านเรา

ไหนคุณลองร้องบ้างดิไหนผมก็ทำแล้ว
นี่นี่นี่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำได้หมดทำได้หมดบอกให้ทำอะไรทำได้หมดแหละบอกให้โอ้โห

เช็คหน่อยดิ